พรุ่งนี้แล้วก็จะได้ทราบผลในการตัดสินในเรื่องของ
ผลการตรวจในการใช้สารต้องห้ามที่คาดว่าจะรู้ผลในวันพรุ่งนี้

หรือว่าฉันไม่ใช่แค่ชอบแบตมินตันนะแต่มันคือชีวิตของฉัน
ครั้งแรกเนี่ยหลังจากมีข่าวออกมาเธอก็โพสต์รูปดวงดาวพร้อมข้อความที่ว่า
ส่วนทางด้านตะวันปัณวิทย์ทองน่วมนะครับนักแบตมินตันหนุ่มคนสนิทของน้องเมย์
ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ครับพร้อมกับติดแฮชแท็กว่า
กำลังใจเพื่อเมย์ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีโดยหวังว่าน้องเมย์นั้นจะพ้นจากข้อกล่าวหาเรื่องของการใช้สารต้องห้ามครับ
ขณะที่ดรธงธวัฒน์อนุครหานนท์นะครับอดีตผู้อำนวยการศูนย์ตรวจสอบสารต้องห้ามในนักกีฬามหาวิทยาลัยมหิดล
เปิดเผยว่าน้องเมย์นั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะไม่ถูกลงโทษหากมีประวัติการใช้ยาที่แพทย์รับรองและพิสูจน์ได้ว่าไม่มีเจตนาในการใช้สารต้องห้าม
เพื่อเพิ่มสมรรถภาพให้กับร่างกายเนื่องจากปัจจุบันนั้นวาด้ามีการยืดหยุ่นให้พอสมควรครับ